มาดูความอูฟูอาฟาของแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อย่างคุณชมพู่อารยากันหน่อยนะคะ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามสิบเก้าปีของเธอรอบนี้นี่อลังการไหมล่ะคุณ
มาในชุดเรสลายจุดสีดำมองเผินสีเรียบนะดูเหมือนจะเบา
แต่พอซูมภาพกว้างเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งยาวทั้งใหญ่อู้ฟูมาก
แวบแรกต้องบอกว่าเล็กไม่ใหญ่แม่จัดเต็ม
ซึ่งชุดนี้นะคะเป็นของแบรนด์แชมบาทิสต้าวอลลี่โอกูตู
แววมาว่าชุดนี้ราคาสูงถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว
เท่านั้นยังไม่พอค่ะแม่ชมยังขอปรับลุคทรงผมบ๊อบสั้นสีดำ
หน้าม้าด้วยกับเมคอัพหางตาฟาดฟาด
เพิ่มความเท่สกัดความหวานด้วยโชคเกอร์สีดำ
อิริยบทสยายชายกระโปรงบนโต๊ะทานข้าวยาวแปดเมตร
แถมด้วยช็อตอ่านหนังสือนิทานกับสายฟ้ากับพายุ

เพื่อนในวงการบันเทิงก็เข้ามาอวยพรกันเพียบเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแฮปปี้เบิร์ตเดย์คุณแม่ชมอีกคนนึงด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าแม่มาในลุคนี้นี่ฟาดมากเลยนะ

แซ่บสวยแต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากเนาะคุณเนาะ
จริงอยากเห็นคุณสาอยู่ในร่วมเฟรมด้วยนะคุณสามี

จริงอาจจะอยู่ก็ได้แต่ว่าชุดอาจจะบังอยู่หรือเปล่า